สองสามีภรรยาเขาขายลอตเตอรี่นะครับอยู่ที่บ้านบึงชนบุรีนะฮะ
จักรยานยนต์คันนี้นี่นะครับ มีมีคนมาเอาของเขาไป มีคนมาเอาของเขาไปนี่

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าของรถจักรยานยนต์คือคุณถาวรกับคุณเบนจรัส
เป็นสองสามีภรรยาเขาขายสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็ขี่จักรยานยนต์ตระเวนขายไปเรื่อยนะฮะ
เขาก็แจ้งความตำรวจนะ บอกตำรวจสพบ้านบึงบอก
จักรยานยนต์ผมเนี่ยถูกขโมยไปเนี่ยตอนนั้นตำรวจก็มานะฮะ
คือสองสามีภรรยาบอกว่าผมมาถึงตรงเนี้ย
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยแถวร้านค้าร้านขายของชำหน้าโรงงานแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลหนองบอลแดงที่บ้านบึงนะก็ลงไปจะไปขายลอตเตอรี่
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาบอกพี่ยืมจักรยานยนต์หน่อยนะ
ยืมรถหน่อยตอนนั้นใส่กุญแจเนี่ยยังคาอยู่ที่ที่รถไม่ได้เอาออกมาด้วย
เนี่ยผู้ชายคนนี้ ขึ้นปุ๊บสตาร์ทเครื่องแล้วขี่ไปเลย
เขายังไม่ได้ตกปากรับคำเลยว่าให้ยืมหรือไม่ให้ยืมแล้วไม่รู้จักด้วย
หายไปครึ่งชั่วโมงเห็นท่าไม่ดีโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งขอความช่วยเหลือ
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นบอกอ๋อคนนั้นน่ะที่ขี่ไปน่ะชื่อนายพิทยาแซ่ตั้ง
นี่ฮะ สพบ้านบึงกำลังไล่ติดตามอยู่
อยู่ดีเนี่ยนายพิทยาขี่จักรยานยนต์กลับมานะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาเห็นตำรวจพิทยาบอกงง
ก็ผมยืมแล้วไง ก็ผมพูดแล้วว่ายืมหน่อย
แต่เจ้าของรถบอกเราไม่ได้รู้จักกันนะ
และยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่ยปากด้วยว่าให้ยืม
อยู่ดีมายืมรถกันแล้วหายไปนานอะ
สุดท้ายต้องไปเคลียร์กันที่โรงพักฮะท่านผู้ชมครับ
หาเข้ามาเข้ามาขอยืมเข้าแล้วก็ให้เราไหม
ให้ อืม ให้จริงอ่า

ยืมรถเขาไปซื้อน้ำมัน ครับนี่ผมไม่ได้ตังค์
นี่พี่พิทยาเขาก็ยืนยันหนักแน่นบอก
เขาให้ผมยืมแล้วอีกฝั่งหนึ่งบอกยังไม่ได้ให้

ยาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์ห่างไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปไกลสักห้ากิโลเมตรไปขอเบิกเงินค่าแรงจากนายจ้างที่ค้างอยู่
แล้วเขาก็ขี่กลับมามาถึงเจอตำรวจผมก็งงนะครับ
เอาเป็นว่าคุณถาวรก็บอกได้รถคืนแล้วนะ
แล้วเขาก็คงจะไม่มีเจตนาจริงแล้วมั้ง
เอาเป็นว่ายังไงก็ได้คืนก็เลยเคลียร์กันไป
ไม่แจ้งคงแจ้งความอะไรแล้ว โอ้โหนี่ฮะแม่ใจหายวาบเลย ค่ะ
จริงค่ะไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนแปลกหน้าเห็นรถคนอื่นจอดอยู่
ยืมนะปุ๊บปุ๊บไปเลยอะ ไม่ได้รู้จักด้วย
เจ้าของก็งงสิ แต่ที่สำคัญก็คือยังไง
เอากุญแจออกไปด้วยอย่าค้างไว้ที่รถ